ช้างป่าที่แก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะออกมาอลวาดและทำร้ายผู้คน
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งรายนะ
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะมาอีกแล้วค่ะ
ออกมาจากป่าอีกแล้วมาทำร้ายพระสงฆ์
ขณะที่ออกบินทบาทนะคะจนพระสงฆ์รูปนี้มรณภาพเลยนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้
รับแจ้งเหตุช้างป่าทำร้ายพระสงฆ์
อยู่ที่หมู่ที่สิบตำบลขุนซ่อง
ที่เกิดเหตุเป็นถนนลูกรังนะคะ
เชื่อมต่อบ้านคลองโป่งบ้านน้ำเป็น
ห่างจากสำนักสงฆ์บ้านคลองโป่งประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งจุดนี้นะคะเจ้าหน้าที่ไปถึงปุ๊บ
พบศพพระประชุมปุณณติโตอายุห้าสิบเก้าปี
นอนมรณภาพอยู่กลางป่าย่าในร่องน้ำ
สภาพร่างนี้นะคะแหลกเลยค่ะ
ใกล้ศพพบบาดสีดำฝาบาดนะคะสภาพบุบตกอยู่หนึ่งใบ
อกจากนี้พบรอยเท้าของช้างขนาดใหญ่และรอยเลือดบนพื้นดินทั่วบริเวณค่ะ
จากการสอบถามพระสุกริตปัญญาวโร
เจ้าสำนักสงฆ์บ้านคลองโป่งและเลขาเจ้าคณะตำบลขุนซ่องเขตหนึ่งทราบว่า
เมื่อคืนประมาณตีสามค่ะมีช้างป่าตัวใหญ่ไม่ทราบเพศ
เข้ามาหากินบริเวณสำนักสงฆ์ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะช้างมักออกมาบ่อยครั้งแต่ไม่เคยทำร้ายใคร
จนกระทั่งช่วงเช้ามืดพระประชุมได้ออกเดินบินทบาท
ใช้เส้นทางนี้ประจำแล้วได้หายไปเลย
ประกอบกับมีชาวบ้านได้ยินเสียงช้างร้องคำรามดังลั่นบริเวณที่พบศพ
ช่วงเช้าแล้วค่ะฟ้าสางแล้วเจ็ดโมงเช้า
และรอจนช้างเดินกลับเข้าป่าชาวบ้านช่วยก็ออกกันออกตามหาพระประชุมนะคะ
จนไปพบว่าท่านได้ถูกช้างทำร้ายจนมรณภาพค่ะ
คาดว่าเป็นช้างตัวเดียวกับที่พบเมื่อคืนนี้
ออกหากินช่วงฟ้าสางมาเจอพระประชุม
โดยบังเอิญจึงพุ่งเข้าทำร้ายค่ะ
เวลาเจ็ดโมงเศษที่เจอเขาอีกทีหนึ่ง ครับ

ที่เห็นไม่มีงา อ๋อครับผม
แต่ก็ไม่ไม่ชัดเจนมากเพราะว่าบางต้นไม้
แต่เท่าที่ดูจากรูปแล้วไม่ไม่เห็นงา
สำหรับเหตุการณ์ร้ายรายนี้นะคะ
เป็นรายที่สองของต้นปีหกสี่นี่แล้วนะคะ
เมื่อวันที่หนึ่งค่ะหนึ่งมกราคมนายบุญเชิดทรัพย์สวัสดิ์อายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นชาวระยองถูกช้างป่าทำร้ายขณะที่เข้าไปตัดไม้เนี่ยนะคะ
ด้านในอำเภอแก่งหางแมวกำชับให้ผู้นำหมู่บ้าน
จัดกำลังอาสาเฝ้าระวังและติดตามช้างตัวนี้ดูพฤติกรรม
หรือหากประชาชนหรือชาวสวนไปกรีดยางแล้วไปเจอช้างโดยบังเอิญ
ให้พยายามหนีให้ไกลรีบแจ้งผู้นำชุมชน
ประกอบกับช่วงนี้ช้างมักตกมันอาจทำร้ายคนอื่นได้นะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตจะมีเงินเยียวยาจากกองทุนช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยจากช้างป่าแก่งหางแมวค่ะ